ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย

ขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

แม่ต้องมาเจอร้านใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่ร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ด

ร้านใหญ่มากๆ เราอยู่กันที่ประชาชื่นค่ะ
โดต่อวัน ตึกตั้งแต่ตรงนู้น
ยันนู้นเนี่ยแปดเก้าห้องเนี่ยของเขาหมดเลย

คุณผู้ชมจากร้านเล็กๆนะร้านรถเข็นนะยอด

จนตอนนี้อย่างที่บอกไปลูกน้องกว่าห้าสิบคน
เราไปดูกันดีกว่าว่าเจ๊ไข่เนี่ยเขามีเคล็ดลับความสำเร็จอะไรบ้าง
เจ๊ไข่ซีฟู้ดตำนานซีฟู้ดแห่งประชาชื่น
ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ติดริมถนนเส้นประชาชื่น

ขึ้นชื่อเรื่องความสดต้องเจ๊ไข่ซีฟู้ดเลยล่ะครับ
โดยทุกวันที่ร้านนี้เนี่ยก็จะมีรถขนส่งจากจังหวัดต่าง
มาส่งอาหารทะเลทั้งกุ้งหอยปูปลา
ส่วนราคาอาหารเริ่มต้นที่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน
ร้านนี้เนี่ยเปิดมานานกว่าสี่สิบปี
โดยเจ้าของร้านก็คือเจ๊ไข่คนนี้นี่แหละครับ
ที่เริ่มจากอาชีพคนก้นครัวค่าแรงเดือนละหกร้อยบาท

เอาเป็นว่าให้น้องจ๊ะและพี่แจ๊กกะรีน

กันเลยครับ
มาร้านเจ๊ไข่นะคะมาที่นี่
ใหญ่สดใหม่ทุกวันของเรา
อันนี้นะคะของเรานี่จะมาแต่ละจังหวัดจังหวัดมาไม่เหมือนกันนะคะ
ปูสุราษฎร์นะคะ ขาดไม่ได้

นี่ก็หอยประจวบนะคะนี่หอยหวานนะคะ
นี่คือกุ้งแม่น้ำของเรามาจากบังคลาเทศค่ะ
เรานำเข้านะคะ แมงดาค่ะ

นี่ชะอำนะคะ อันไหนที่เรารู้ว่าแหล่งเนี้ยเขาต้องมีปูดี
อันนี้ก็มีหอยดีอะไรอย่างนี้เราก็เลือกมาเลย
เน้นแต่ละจังหวัดจังหวัดเพราะเราอะ ยืนยาวมาสี่สิบปีแล้วค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งก็สองสามร้อยโล รวมๆกันนะคะ
ร้านแม่มีเมนูที่เด็ดมากๆที่ใครมาต้องสั่งคืออะไรนะคะ

เขาจะมีเป็นฤดูกาลนะคะ อีกสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าก็จะหมดแล้ว
ไปล้วงเคล็ดลับก่อนว่าหอยตลับเพชรเนี่ยเขาทำยังไง
โอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องจ๊ะเข้าไปดูในครัวเรา นะคะโอเค ได้
เวลาที่น้องจ๊ะและพี่แจ๊กกะรีน
จะขอเคล็ดลับการทำเมนูหอยตลับเพชรผัดพริกเผา
ซึ่งจะมีเคล็ดลับยังไงเราขออุบไว้ก่อน
เพราะตอนนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปกันที่ตลาดนัดคลองถมจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เนี่ยเขามีร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องปลาทู
วัตถุดิบที่มีแต่ปลาทูอย่างเดียว
แต่ขายดีถึงขั้นต้องแจกบัตรคิวกันเลยนะ
นั่นก็คือร้านต้มยำปลาทูสดแม่หนู
เราไปคุยกับแม่หนูเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
ว่าวันวันหนึ่งใช้ปลาทูเยอะขนาดไหน

เลี้ยงครอบครัวค่ะ โอ้โห

ถึงว่าทำไมต้องแจกบัตรคิว
แล้วปลาทูของแม่หนูเนี่ยขายยังไงล่ะครับเนี่ย

ไหนชอบแบบไหนเลือกเลยค่ะ แล้วก็มาเรียงไว้แล้วก็แม่ค้าจะให้บัตร
คิว ได้บัตรคิวไปแล้วก็มารอรับปลาที่ตัวเองเลือกไว้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ให้ลูกค้าเป็นคนเลือกปลาทูเองเลย
ถ้าอย่างนั้นปลาทูสดเขาดูกันยังไงล่ะครับแม่หนู
ดูที่ตานะคะ ตามันจะใส ตัวมันจะไม่เละนะคะ อย่างเงี้ยสบายมาก ตาใสตัวแข็งสดค่ะ ดีที่มันไม่ว่ายว่ายน้ำไม่ได้นะถ้าว่ายไม้ได้มันจะว่ายน้ำโชว์ แล้วทีเด็ดของต้มยำปลาทูสดแม่หนู
อยู่ที่อะไรล่ะครับ จุดเด่นของร้านแม่หนูนะคะน้ำซุปแซ่บปลาทูสดจ้าน้ำซุปนี่ก็มี ต้มมะขามอย่างต้มมะขามอย่างเงี้ยเราต้มแบบโบราณเลยนะ ถ้างั้น
ให้แม่หนูทำต้มยำปลาทูสดให้ดูสักหม้อหนึ่งดีกว่าครับ

หลังจากนั้นก็ใส่สายบัวลงไป

อดถึงจะนำปลาทูลงไปต้ม
พอปลาสุกดีแล้วก็โรยใบโหระพา
ปรุงรสด้วยพริกและน้ำมะนาว
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ

เราลองฟังจากเสียงของลูกค้าเองเลยดีกว่าครับ
แวะมาซื้อติดใจ

ถูกอกถูกใจลูกค้าขนาดนี้
แม่หนูเอาสูตรมาจากไหนกันล่ะครับเนี่ย

แม่เป็นแม่ครัวสูตรนี้กินจนพ่อตายไปแล้วคนหนึ่งอะ
แล้วแม่หนูมาขายต้มยำปลาทูสดได้ยังไงล่ะครับ
ลูกสาวมาขายของตลาดนัด

สุดท้ายนี้อยากให้แม่หนูช่วยฝากข้อคิดเอาไว้สักหน่อยดีกว่าครับ

มาก แค่ทำให้ถูกใจแม่ลูกค้า
อยากไปลองชิมต้มยำปลาทูสดของแม่หนู
ก็แวะเวียนกันไปได้ที่ตลาดนัดคลองถมจังหวัดอ่างทอง
เขาเปิดแค่วันจันทร์กับวันพฤหัสเท่านั้นนะ
ช่วงหน้าใครกำลังตั้งตารอดูเคล็ดลับการทำหอยตลับเพชรผัดพริกเผา
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ทำไม เราไม่ช่วยกันใช้เงินก่อนที่เราหาเงินกันมา แล้วอย่างเงี้ย มันอยู่ไปมันก็ไม่ได้ แต่เจ๊ไข่ก็เป็นแบบ คิดบวกเนาะ ตายไม่ได้เจ็บไม่ได้ พ่อแม่เรายังมีอยู่
เขาบอกว่าร้านนี้ขายหมูกรอบได้วันหนึ่งเกือบร้อยกิโลเลยเหรอคะ
บอกเลยนะคนเต็มนะในร้านด้านนู้นมีคนอีกนะคะสามเมนูหมูกรอบ

แม่อยู่คนเดียวละลูกด้วยแถมยังมาเลิกกับสามีอีก
ก็เป็นจุดที่ว่าเราต้องทำงานหนักขึ้น

ชีวิตเคยเครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายเลย

เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่
ที่ร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดตำนานซีฟู้ดแห่งประชาชื่นซึ่งวันนี้
จ๊ะจะขอบุกเข้าครัวทำเมนูหอยตลับ
เพชรผัดพริกเผาไปดูกันเลยครับ แม่ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ เทไข่อ่าวัตถุดิบของเรานะคะก็มีซีอิ๊วขาว พริกกระเทียมน้ำตาล ทรายน้ำพริกเผาขาด ไม่ได้ก็คือใบโหระพาพริกสีนิดหน่อ่ ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ นีเอาแล วโอ้โห เริ่มเลย้ เข้าไปก่อนิ พร ก โอเค เทีย ม นะคะ เนาะ โอ้ยแซ่บๆโอ้โห โ หน้ำพริก
ข่าว

หลงอย่าไปเรียกชูรสเดี๋ยวเขาจะว่าเรา

ใช่น้ำตาลนิดหน่อยผงนัวนิดหน่อยโอเค

เอามาใส่เลยค่ะ

มีใบมะกรูดด้วยนะ คะคุณผู้ช่ม ใช ใช่

หอยเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
อีกหนึ่งเมนูที่เราจะให้เจ๊ไข่ทำให้เรานะคะ ก็คือต้มแซ่บปูไข่ทะเล
เราจะเอาไปต้มแซ่บปูไข่นะคะ อันนี้ของเราเด็ดมาก
ปูก็เป็นปูทองหลางนะคะ น้ำซุปของเรานี่นะคะ เข้มข้นมาก
คืออันนี้ของเราจะต้มด้วยอ่าขาตั้งนะคะ
ปูที่เราได้มาไข่แน่นๆเนี่ยค่ะ ลงไปเลยค่ะ
เราต้มอย่าให้สุกแบบจนที่แบบ
ด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว
แล้วก็เติมผงนัวนิดๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะของเราสดอยู่แล้ว
จะอลังการมาก ได้สูตรลับการทำทั้งสองเมนูกันไปเป็นที่เรียบร้อย
หอยตลับเพชรผัดพริกเผาและต้มยำปูไข่ทะเล
เรียกว่าเห็นแล้วก็หิวขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับแต่วันนี้เจ๊ไข่ก็จัดเต็มให้กับน้องจ๊ะ
และพี่แจ๊กกะรีนได้อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูกับอาหารทะเลสดเต็มโต๊ะแบบนี้เลยล่ะครับ
ไปดูสิว่ารสชาติจะเด็ดถูกใจขนาดไหน เยอะมาก อันนี้ก็คือเมนูถอยตลับเพชรผัดพริกเผานะคะ
ขาดไม่ได้คือปลาสำลีเผานะคะ หาทานยากนะคะ ต่อ มานี่กุ้งแม่น้ำเผานะคะ จ้า

ต้มแซ่บ ปู ไข่ทะเล อะลอง สิลูก
คือน้ำซุปแบบแซ่บมาก แล้วหอมสมุนไพรด้วยอะ
เนื้อปูก็แบบจุก นะคะทุกคนความแซ่บคือแบบแซ่บจริงๆ โอ้
แล้วก็รสชาติคือแบบเต็มสิบให้สิบ และปลาสำลีเผานี่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนื้อปลาเนี่ยมีความนุ่มมากนะคะแต่มันมีความแน่นด้วยนะ
ความที่สดมากๆอะ หวานมากเนื้อปลาแบบหวานมาก ใช่ เด็กกินได้
เพราะว่ารสชาติคือแบบว่าถ้าไม่ใส่น้ำจิ้ม ก็คือแบบว่าสบายเลย ได้ ใช่
กุ้งแม่น้ำ นะคะอ่าน เลย เรา
เนื้อแน่นมากเนื้อแบบเด้งเวอร์
กินไปรู้สึกว่า เด้งในปาก
และการเผากุ้งนะคะ ไม่แห้งจนเกินไป ใช่
ไม่ใช่แค่วัตถุดิบดีอย่างเดียวจะต้องมีเทคนิคด้วย

เราต้องบอกว่ามันกุ้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเข้ากับน้ำจิ้มมากนะคะเมื่อสักครู่กินกระเทียมด้วยอืมสุดยอดได้เลย

อิ่มอร่อยกับความสดของอาหารทะเล
จากร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดกันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊ไข่ที่กว่าจะมีร้านใหญ่โตขนาดนี้อดีตเคยลำบากมาก่อนเพราะต้องมารับจ้างเป็นเด็กล้างจานล้างผักใช้ชีวิตลำพังในเมืองหลวงแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนให้เจ๊ไข่มีร้านใหญ่โตได้ขนาดนี้กันล่ะครับ
คืออายุสิบห้าที่แม่เข้ามาในเมืองอะแม่เริ่มจากอะไรคะ เพื่อนเขามาถามบอกว่า เอ้ย
ไปอยู่ร้านอาหารกันไหมไปทำร้านข้าวแกงเนี่ยเขากำลังขาดคน
เราก็บอกได้ตื่นตีสามโหเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก แล้วมันมีมีมี ทำทุกอย่าง
มีเด็กอยู่สามคน แต่ละคนก็แบบ อื้อหือ ตื่นตีสามตีสี่
ข้าวแกงเนี่ยตีห้าเนี่ยต้องเริ่มแล้วนะต้องออกมาขายแล้วเพราะ ว่าเขาจะมีคนซื้อใส่บาตร ค่ะ
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยก็เหนื่อย อยากจะกลับบ้านถ้ากลับไปก็เหมือนเดิม อืม
ก็ไม่มีอาชีพอะไรทำเอ้ยสู้ เราสู้ดี กว่าเราไม่ถอย พอแม่ทำตรงนั้นเสร็จแม่มาอยู่เราสู้ ต่อ อืม อืม
อ่าร้านซีฟู้ดบางพระ ฟาร์ม อยู่เสร็จอยู่ประมาณสองปี ค่ะ
พอดีสามีเนี่ยเขาเป็นคนขายแก๊สอ่าการไปพบรักกันใช่ใช่
เขาก็แบบว่ามาส่งแก๊สที่ที่บางพาฟาร์ม พอเขาเห็นเราก็บอก ค่ะ
เขาเดินมาถึงก็ตบว่าเฮ้ยนายน่ารักดีเว้ยเออขยันเนอะเอาแล้ว
ตกหลุมรักแล้วคบกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จีบ ใช่ ก็ได้ แต่งงาน
ก็แต่งงานพ่อก็จัดให้หมดเลย ก็มีแหวนใช่ เนี่ยค่ะ แม่ แม่ยังใส่อยู่เหรอ?
ใช่ หนึ่งกะรัตค่ะ หนึ่งกะรัต หลังจากแต่งงานมีครอบครัวเจ๊ไข่
ก็ได้ขยับขยายจากร้านรถเข็นริมทางมาสู่ตึกหนึ่งคู่หา
โดยได้พ่อสามีลงทุนซื้อตึกให้ด้วยเงินสดหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ซึ่งด้วยความขยันและฝีมือการทำอาหารของเจ๊ไข่จนทำให้ร้านโด่งดัง
สามารถขยับขยายร้านมาเป็น แปด คูหา พร้อมกับรายได้ที่สามารถส่งลูกๆ
เรียนต่อต่างประเทศได้สำเร็จแต่เจ๊ไข่ก็ต้องกลับมาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นเองล่ะครับ
วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับแจ้งมีผู้ยิงตัวตายภายในถนนประชาชื่น
ห้องนอนชั้นสี่พบศพนายสุรศักดิ์เอี่ยมผ่องใสอายุหกสิบห้าปี
ในชุดเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลถูกยิงที่ขมับขวาหนึ่งนัด
ใกล้กันนั้นพบปืนสั้นลูกโม่รมดำจุดสามแปดตกอยู่ที่ปลายเท้าศพ
เบื้องต้นนายสุรศักดิ์เป็นสามีของเจ๊ไข่
คุณพ่อก็เป็นแบบว่า ซึมเศร้า ทางเราเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ซึมเศร้าเนี่ย
มันคือแบบไหน ชีวิตประจำวันก็คือกินวันนะพูดง่ายๆ ค่ะ
นั่งกินกัน แก้ว สองแก้ว ก็ เปิดร้านเสร็จ ก็แบบนั่งผ่อนคลายกัน ทำงานกันเสร็จ ปุ๊บ
ก็ก้มไปแบบเก๊ะมันอยู่ข้างๆตรงที่
มาแล้วก็จ่ออย่างเงี้ย พอพูดยังไม่ทันขาดคำก็ลงไปแล้วแบบมันมันทำ
เราก็นอนอยู่ ยังไม่ได้แบบว่า
หลับหรืออะไรนะเหมือนกับแบบมาแบบเป็นตัวเป็นๆอะ เขาก็มา
ลูบหัวเรา บอกว่าเขาไม่ได้
ตั้งใจที่เขาจะ จะฆ่าใช่จะเสีย

เขาถามว่าอ้าว มึงมาไหมเนี่ย

แล้วแล้วเฮียก็บอกว่าเขาอะทำร้ายตัวเอง
แล้วเขาก็ด่าบอกว่าด่าภาษาจีนนะ

แล้วแล้วไอ้ไข่มันจะอยู่ไงเนี่ยเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
แล้วก็แม่ก็ตื่นขึ้นมาบอกอุ๊ย
เขามารับกันด้วยนะว่างี้ อืม

ว่าเจ๊ไข่ได้ได้บอกอะไรกับสามีไปบ้างคะ?

สองคนเนี่ย สู้สุด

ทำไมเราไม่ช่วยกันใช้เงินก่อนที่เราหาเงินกันมา

ตายไม่ได้ เจ็บไม่ได้

ใช่ ทุกอย่าง

เออฉันก็ไม่อยากอยู่ละฉันเหนื่อยเหมือนกัน อื

เราอะตายไม่ได้เจ็บไม่ได้

ภาพมันยังติดตาคือทุกวันนี้
แม่ไม่สามารถที่จะขึ้นไป

รีบลงมาคือมันภาพมันมัน

คือคือมันมันไม่ผ่านตาเราไปอะ
มันยังเป็นรอยที่แบบ
ยังฝังอยู่ในใจเราอะ

งานก็ทำ

ดูแลครอบครัวนะคะ ค่ะ หนูเนี่ยฟัง

พ่อหนูเป็นอะหนูพูดกับพี่เป๊กเลยว่าหนูไม่อยากอยู่

เลยว่า ถ้าพ่อตายหนูก็ตาย ครั้งแรกที่พ่อฆ่าตัวตายคือกินยาเป็น กรรมเลยอะ ครั้งที่สองคือผูกคอตาย สองครั้ง พ่อหนูเป็นไบโพล่าแบบนี้เลยหนูโคตร เข้าใจเลยนะ แต่แม่ก็ต้อง สู้ ๆสู้ไว้เถอะ เห รอ โอ๊ย อืม ก็เลยให้กำลัง ใจ อืม
เรียกว่าผ่านเรื่องราวมามากมายแต่ก็ยังสู้ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยม
ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เลยนะครับสำหรับเจ๊ไข่ซีฟู้ด
และเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้าใจให้กับทุกครอบครัว
ที่อาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหารุมเร้ารวมถึงภาวะซึมเศร้า
ได้จับมือพูดคุยกันมากขึ้นและเติมกำลังใจให้กันและกันในทุกๆวัน
เพื่อพบเจอแต่เรื่องราวดีดีต่อไปนั่นเองล่ะครับจากเส้นทางชีวิตของร้านใหญ่ใหญ่
เราก็ขอมาต่อกันที่ร้านเล็กริมถนนกันบ้างเพราะตอนนี้เป็นเวลาของช่วงริมทางสร้างเงิน
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมากันที่แถวจุฬาถนนพระรามสี่เขตปฐุมวัน
เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีร้านในตำนานที่คนแถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตรอกหมูกรอบ
แต่ เมนูหมูกรอบจะเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
แม่คะตรงนี้เขาเรียกกันว่าตรอกหมูกรอบแต่ร้านแม่ชื่อว่าร้านหมูกรอบป้าติ๋ว
มันมีที่มายังไงคะตรอกหมูกรอบมันจะเป็นซอกเป็นซอย
อ๋อตัวนี้เป็นตรอกเล็ก ใช่ค่ะจะเป็นซอกเป็นซอยเขาก็เลยเรียก
ต่อ เด็กเด็กเขาเรียกกัน เขาบอกว่าร้านเนี้ยขายหมูกรอบได้วันหนึ่งอะ
เกือบร้อยกิโลเลยเหรอคะ ไม่ถึงแค่ ไม่ถึงลูกไม่ถึง แค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวลูก
ประมาณแบบว่าห้าสิบอัพตรอกหมูกรอบของเราร้านนี้บอกเลยนะคนเต็มนะ
ในร้านด้านนู้นมีคนอีกนะคะนั่งกันริมทางข้างทางอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะแม่วันนี้หนูขอแบบเด็ดสักสามเมนูมีเมนูอะไรบ้างที่แม่อยากทำให้ดู
อยากทำก็คือหมื่นลี้หมูกรอบ หมื่นลี้หมูกรอบราดข้าว
กรอบน้ำจิ้มสุกี้ หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้ กรอบพริกเกลือ กรอบพริกเกลือ
กระทะพร้อมลุงรัฐพ่อครัวประจำร้านพร้อมได้เวลาเปิดสูตรลับ
เมนูเด็ดสามเมนูจะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนั้นไปเจอกับลุงรันพ่อครัวประจำร้านกันเลยครับ
เริ่มเลยอันแรกอะไรก่อนดี เอากรอบน้ำจิ้มซุกี้ก่อนนะครับต้องรวนหมูก่อน
หมูกรอบเนี่ยสุกแล้วก็ต้องเอาไปรวนอีกเหรอคะ พ่อ ครับ รวนเพื่อจะให้มันกรอบอีก
ไฟไหม้ อุ้ยอันนี้คือเป็นเคล็ดลับของร้านนะ
น้ำมันหอยน้ำมันหอยเติมปรุงรสนิดนึง
ครับน้ำตาลแล้วก็ปรุงตามปกติเรานี่แหละ ซอส
ครับผม ต่างน้ำจิ้มสุกี้ลาดลงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ

พ่อรู้ไหมหนูไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนเลย

หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้
เมนูต่อไปก็หมูกรอบหมื่นลี้
เราเราต้องแบบว่าลวนหมูอีกไหมอันนี้

มีคณะมีวุ้นเส้นแล้วก็เราก็ปรุงรสตามปกติของเรา

เปิดไฟแรงๆขึ้นมา เหมือนผัดซีอิ๊วผสมสุกี้ ใช่
หมูกรอบหมื่นลี้
โอเคเมนูต่อไปก็คือ
เกลือครับ ทำเหมือนเดิม หมูกรอบพริกเกลือนะคะ

สไตล์ร้านนี้เป็นอย่างเงี้ย อ่า
นี่ไงเอกลักษณ์ที่ทำให้ลูกค้าติดใจ

เสิร์ฟไฟขึ้นมาเหมือนเดิมดันไฟขึ้นเลย
ดันไฟค่ะให้ไฟแรงขึ้นโอ้โห

เมนูหมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้
นะจ๊ะเริ่มที่เมนูแรกก่อนนะ

มันจะให้ความรู้สึกรสชาติแบบเค็ม
เปรี้ยวหวานเหมือนเต้าหู้ยี้นิดอะ

หมูกรอบอะชิ้นใหญ่ทุกคำ

คิดถึงเมนูคณะหมูกรอบ

ลับริมทางสร้างเงินของร้านนี้

ก่อนที่จะเอาไปผัดทุกเมนู

สำหรับกิจกรรมริมทางสร้างเงินของเรา

เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

หมูกรอบเอาไปทำอะไร

เหตุผลไหนโดนใจทีมงาน

เอาไปใส่เข้าครัวก็ดูดีนะจ๊ะ

จนถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ

วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้า

กับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลย
อิ่มอร่อยกับร้านริมทางสร้างเงิน

ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันเยอะๆ

เราก็ขอไปตามหาร้านไก่ทอดร้านหนึ่ง

อร่อยอร่อยแถมให้เยอะแบบห่อเดียวเนี่ยอิ่มทั้งวัน
เรียกได้ว่าของถูกและดีมีในโลกนะครับ
ซึ่งจะเป็นที่ไหนนั้นเราไปตามหาพร้อมกันกับน้องใบตองกันเลยครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีร้านไก่ทอดอยู่ร้านหนึ่งที่ขายดีมากคนต่อแถวยาวเลยนะคะ
เพราะว่าให้เยอะแทบจะล้นเลยทีเดียว
และที่สำคัญเขาขายได้นะวันหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทนะคะ
ใช้ไก่ประมาณห้าร้อยกว่ากิโลกรัม
เดี๋ยวตามไปดูหน่อยว่าตอนนี้ไม่รู้คิวยาวไปถึงไหนแล้ว
แล้วอะไรที่ทำให้เขาขายดีขนาดนี้ไปค่ะ
น้องใบตองก็ขอเดินเที่ยวกันสักหน่อยครับคุณผู้ชม
เพราะที่นี่เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีของเด็ดของดีให้เลือกซื้อกันเยอะแยะไปหมด

กินมาก วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกย่าง

เพราะเป้าหมายของเราอยู่ที่ร้านนี้เลยครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอดเจ๊พัด
ที่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของความขายดีอร่อยถูกแถมให้เยอะอีก
ถ้าเห็นคนต่อแถวยาว
พร้อมกับกลิ่นไก่ทอดหอมฟุ้งแบบนี้เนี่ย

แต่นั่นใครล่ะครับ

มายืนต่อแถวซื้อไก่ทอดกับเขาด้วยเหรอ
อ่าสวัสดีครับพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
อ้าวสวัสดีใบตอง มาทำอะไรถึงนี่เลย
ซื้อของ คือจะบอกว่าร้านเนี่ยเขาบอกว่า ขายดีมากแล้วเขาเขาดังในโซเชียลนะ ค่ะ อ๋อ
มีอะไรบ้างคะเนี่ยอันไหนขายดีคุณพี่
ตัวดั้งเดิมแล้วก็ลาบแล้วก็ชีส
ราคาถ้าใส่อย่างเดียวราคา ยี่สิบห้า ถ้าสองอย่างขึ้นไปก็จะเป็น สามสิบ
ข้าวเหนียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สามสิบ คุ้ม มาก ใช่ เฮ้ย นี่ห่อนี้ สามสิบ ทุกคนเยอะมาก
เจ๊พัดค่ะ ขายดีขนาดนี้ใช้ไก่วันละประมาณกี่กิโล ค่ะ
วันละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย โล รวมทุกชิ้นส่วน ฮะ เจ้าใหญ่
เนี่ยอยากรู้ว่าคิวที่ว่ายาวอะยาวสุดแค่ไหน
ยาวสุดถึงร้านน้ำหอม ห้าสิบคิวได้ไหมแม่?
แกบอกว่าเย็นๆอะเย็น เกิน
เคยนับไหมเจ๊พัดวันหนึ่งอะ ขายได้กี่ห่อเป็นห่ออย่างเงี้ย พันกว่า
ห่อ ข้าวเหนียวนี้สิบกระติก อุ้ย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งกินกันเป็นทางการดีกว่า
เจ๊พัดจัดมาเดี๋ยวหนูกับพี่ปุ้ยจะไปรอหลังร้าน

ไก่ทอดหาดใหญ่เขามี ใช่น่องละ ยี่สิบห้า บาทอะอันนี้รสลาบนะคะ อันนี้เครื่องในแล้วก็อันนี้ไก่แซ่บขายเป็นขีดคือขีดแล้ว สามสิบ บาท ใช่ อ๋อไก่ทอดหาดใหญ่ถ้าไม่ใส่ข้าว
แต่ถ้าเป็นห่ออย่างนี้ก็คือห่อละยี่สิบห้าบาท ถ้าพิเศษสามสิบลาบค่ะ อืม มันจะมีความแบบติดเปรี้ยวๆออกมานิดนึงอะความ เป็นลาบอะแม่แล้วก็ มีความเผ็ดขึ้นมาเหมือนจะหอมแบบกลิ่นข้าวคั่วอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าจะมีความเปรี้ยวอืมอืม อืมแต่

เอออร่อย เฮ้ยหนูเห็นแม่แอบจกหัวใจปะเนี่ย

แต่ว่าของเขาไม่เค็มนะของเขากลมกล่อม
กินได้เข้าใจแล้วทำไมคิวเขายาว

รส ชีสจะลูก อืม อ๋อรสชีสคืออันนี้เหรอ เพราะว่าชีสจะมีแบบว่าเหมือนไก่ป๊อปรสชีสแบบแม่นึกออก
เห็นไหมเอาง่ายใกล้กับ ของมียี่ห้อ

อืมได้ค่ะบาร์บีคิวก็ได้

ไก่เขาไม่ได้จืดนะคะแล้ว ก็นุ่มด้วย อืม

ถูกต้องเหมือนเราหุงทานเองที่บ้าน

ที่เด็ดขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเจ๊พัด
เขาไม่ได้ใช้ข้าวเหนียวธรรมดานะ
แต่เป็นข้าวเหนียวดอยที่นำมาจากจังหวัดน่านกันเลยทีเดียว
โดยในการนึ่งเนี่ยจะต้องแช่ข้าวไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อน
ถึงจะเอาไปนึ่งได้นั่นเองล่ะครับ
ซึ่งระหว่างที่นึ่งก็ต้องคอยเอาไม้พายเสียบลงไปเช็คดู
ถ้าข้าวเริ่มสุกได้ที่ก็จะนำน้ำต้มข้าวเหนียวรสลงไป
แล้วนึ่งต่อไว้อีกสิบนาทีก็จะได้ข้าวเหนียวนุ่มๆพร้อมเอาไปขายได้แล้วล่ะครับ
เคล็ดลับการทอดไก่ให้อร่อยจนขายดีขนาดนี้เจ๊พัดเขาทำได้ยังไง
ช่วงหน้าต้องให้เป็นหน้าที่ของน้องใบตอง
เดี๋ยวกลับมาพบกันห้ามพลาดครับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ๊พัดมืดแปดด้านก็คือเรื่องของคุณพ่อ
ใช่ตอนนั้นน่าจะเป็นความยากจนของทางบ้านพ่อก็เลยไปกับเรื่องยาเสพติด
ไปพัวพันกับยาเสพติดติดนานไหมคะ?

หนี้ก็มีลูกก็จะกินจะใช้ เราก็เลิกกับแฟน พ่อของลูกคนแรกไปเนาะ ค่ะ

เพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องใบตองจะล้วงเคล็ดลับการหมักไก่
ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่ทำให้ไก่ทอดของเจ๊พัดอร่อยจนลูกค้าต่างติดอกติดใจ
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ

ถามว่าอันนี้ใช้ส่วนไหนของไก่คะ

ถ้าเป็นอกไก่มันจะทำให้แข็ง
แต่ว่าถ้าเป็นสะโพกเนื้อจะทำให้นิ่ม

อะใส่น้ำตาลก่อนเกลืออันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว กระเทียม

ข้าวเจ้าใส่หมดเลย อะเสร็จปั๊บ ขย นี่ก็หมักได้เลย

ซึ่งสูตรการหมักไก่ส่วนอื่นของเจ๊พัดนั้น
ก็จะใช้วัตถุดิบคล้ายกัน
อย่างเช่นการหมักตับก็จะใส่

ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวกระเทียมแป้งข้าวเจ้าและไม่ต้องใส่น้ำเปล่า
เพราะในตับเนี่ยมีน้ำเยอะอยู่แล้วนั่นเองล่ะครับ ส่วนการหมักไก่ทอดหาดใหญ่
ที่เป็นไก่ทอดแบบแรกของทางร้านก็จะมีการเพิ่มซอสหอยนังรมลงไปในน้ำหมัก
จากนั้นใส่กระเทียมใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วค่อยนำไปชุบแป้งกรอบที่หน้าร้านอีกที
นั่นเองล่ะครับ อ่าวิธีการทอดก็คือต้องให้น้ำมันร้อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเอาร้อนจัดเลยถ้าไม่ร้อนจัดมันจะอมน้ำมัน อ๋อเหรอ
ถ้าไฟไม่ค่อยแรงก็เจ็ดแปดนาทีก็ได้

เอารสดั้งเดิมมาใส่ไว้นะคะ แล้วก็เอา

ว่าทำไมไก่ทอดของเจ๊พัด
ของไก่ทอดที่เข้มข้นแล้วรส
ชาติชีวิตของเจ๊พัดก็เข้มข้นไม่แพ้กันครับ
เพราะต้องต่อสู้กับความยากลำบาก
มาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นคนชนเผ่าอยู่บนดอยเลยล่ะครับ
เส้นทางชีวิตของเจ๊พัดเป็นยังไง
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าชีวิตของเจ๊พัดอะ
มีเรื่องราวเส้นทางที่กว่าจะมาประสบความสำเร็จเงี้ย

เพราะว่าเจ๊พัดเป็นชาติภัณฑ์ชนเผ่าม้ง

ตัดสินใจลงจากดอยเข้าเมืองกรุง

มันมีรายจ่ายอะไรบ้างที่เราต้องรับผิดชอบ
ซื้อนมด้วยซื้อ ผ้าอ้อม ด้วย ซื้อค่า นม

เคยเหลือเงินอยู่ห้าสิบบาท

ในโรงงานอยู่มาเจ็ดปีเลยลูก เจ็ด

แล้วก็ใช้เงินแบบวันละห้าสิบห้าสิบเนี้ยเหรอ มา ใช่

แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้เจ๊พัดมืดแปดด้านก็คือเรื่องของคุณพ่อ
ใช่ตอนนั้นน่าจะเป็นความยากจนของทางบ้าน
พ่อก็เลยไป ไปไปกับเรื่องยาเสพติด
นี้ อะ
พ่อติดคุก อย่างที่บอกเจ๊พัดก็ต้องส่งเงินให้แม่ด้วย

ระลูกด้วยแถมยังมาเลิกกับสามีอีก
ก็เป็นจุดที่ว่าเราต้องทำงานหนักขึ้น

ชีวิตเคยเครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายเลย
เคยคิดแบบอยากให้ลูกตัวเองเนี่ย

หนี้ก็มีลูกก็จะกินจะใช้

ไม่อยากเอาทิ้งลูกไว้ลำพังเลยเหรอ?
ใช่เพราะ ว่ากลัว มัน เป็นภาระให้คนอื่นด้วย ไม่มีแรงเดิ ถ้าไม่มี เราก็คือ
นไปตรง เหมือนหมดแรงอะ ใช่
มันเหมือนแบบมืดแปดด้านเงี้ย

ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหน

อันนี้คือช่วงนี้กลับไปอยู่กับลูกที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อะไรที่ทำให้เจ๊พัดอยู่ดีๆรู้สึกว่าแบบ

พอมีย่าเขาผ่านหน้าบ้านเขาก็มาทักทายแล้วก็บอกว่า
ไม่ต้องคิดเยอะนะทุกคนก็มีปัญหาแบบนี้
แล้วก็ให้คิดดีแบบไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องฆ่าตัวตาย
กลับไปย้อนดูลูกแล้วก็สงสารด้วยว่าเขาเกิดมา
เราเราทำให้เขาเกิดมาแต่ทำไมเราต้องทำให้เขาไปด้วย
เฮ้ยเรากำลังคิด อะไรที่มันไม่ถูกต้องอยู่
ใช่แล้วก็เลยแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมาได้
เราก็กลับมาสู้ใหม่ที่กรุงเทพอีกรอบนึง
อีกสัก ตั้งหนึ่ง ถ้าไม่ ได้แล้วก็ค่อยกลับมาอีกใหม่
ช่วงนั้นก็กลับมาแล้วก็ไปรับจ้างย่าเขาขายไก่

งานโรงงานยังทำอยู่ เวลา ว่าง ทำแต่ว่า ในหา ในช่วงวันหยุด

คือทำงานสองอย่างเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น
เขาขายไก่อะไรครับที่ที่เราไปช่วย

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สอนสุขก็เลยแบบอ่า
ชิมของเขามาบ้างเอ็ดจำ นิดๆหน่อยๆ เออ
แล้วก็แบบไม่ได้ของ เขามาเต็มร้อยแต่ว่าเราก็มาปรับเป็นของเรา ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเจ้าของร้านเปิดร้านเอง

ตอนนั้นก็ไปหาที่ก่อนแล้วไปยืนของย่าอีก

ได้มาแปดร้อยยังไม่ได้ทุนคืน
เราก็กลับไปคิดแล้วก็บอก พรุ่งนี้ไปต่อเอาไงดี
เห็นเขาห่อหมูฝอยกับหมูหวานอยู่ข้างเรา

ทำไมเราไม่เอาไก่ของเรามาปรับเป็นแบบไร้กระดูก

ขายอยู่ตรงนั้นก็ยังไม่ดีแต่ว่ามีเพื่อนที่ขายอยู่ด้วย กัน ค่ะ

เออหนูหนูไม่ลงไปกรุงเทพนะเมื่อก่อนพี่อยู่แถวพระรามสองอะ
โรงงานจงสถิตพวกเนี้ยแถวหน้าโรงงานเนี่ย
เขาขายของดีนะพี่ขายมาก่อนขายพวกนี้ดี

ครั้งแรกที่มาขายที่พระรามสองเป็นไงฮะ
วันแรกได้หกสิบบาท
ตอนแรกบอกกับแฟนนะว่า อะไรกลับไหม
ทำไมมันแย่อย่างนี้เนาะทำ ยังไงเออ
แฟนก็บอกว่าลองไปไปก่อนถ้าไม่ได้จริงๆเราก็กลับชลบุรีกัน โอเค
ทำแจก พอแจกแล้วเป็นไงคะ
เตะหมดพรุ่งนี้ก็ลงมาใหม่อีกรอบ อ่า
แล้วก็พอมาตั้งร้านเสร็จเขาก็เดินมาซื้อซื้อกัน
ก็คือเป็นว่าเราก็ขายได้เยอะค่ะ
กลายเป็นว่ามันคือการตลาดอย่างหนึ่ง
ในการที่เราเอาไปแจกคนแถวตลาด
พอเขากินเขารู้ว่าเฮ้ยมันอร่อย
เขาก็เลยบอกต่อแล้วเขาก็เลยกลับมาซื้อซ้ำ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็เลยมาซื้อไง
ยอดก็เลยขึ้นเรื่อยๆเป็นสี่ ห้าพันเจ็ดแปดพันเป็น จาก

ไม่นานใช้เวลาแค่ไม่เอเดือนกว่าแล้วก็
เจอช่วงโควิดด้วย ร้านอื่นอาจจะเงียบแต่ร้านเราเนี่ยแถวยาวมากเลย ตอนนั้น ถูกด้วยแล้วก็อยู่ที่รสชาติด้วย เพราะว่าอะไรเราถูกได้ไหม ให้เยอะด้วย
แล้วดูลูกค้าตอนนี้ดิข้างหลังอะนี่ฝนจะตกด้วยนะทุกคน
ค้าสู้มาก ขายดีมาก แล้วไอเม

เขย่าแค่สองรสบาร์บีคิวชีสเขาก็ซื้อกัน
ก็เลยแบบเพิ่มไหมก็เลยเพิ่มเพิ่มเป็นหลายๆรส

จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีมาแล้วที่ขายตรง ห้าปี

ปี ยอดจากวันแรก หกสิบ บาทวันนี้

ตอนเนี้ยเรา เขาเรียกว่า มีธุรกิจเป็นของตัวเองอะนะ

สามสาขา สามสาขา
แล้วมีแบบทรัพย์สินอะไรเป็นของตัวเองไหม
ตอนนี้เหรอตรงนี้ก็มีซื้อบ้านได้หลังนึง
ก็ไปซื้อที่นาไว้ที่บ้านแล้วก็ที่ดินไว้ที่บ้านสองสามแสน

พอลงตัวแล้วก็บอกไปไปร้านลูกมาอยู่ด้วยกันไหม
เราก็คิดถึงมากเพราะว่าจะได้อยู่ในสายตาด้วย

สามปีก็ใช้ชีวิตแบบไม่ได้ลำบากเหมือนเดิมแล้ว
เมื่อก่อนเราลำบากแต่ลูกเราไม่ลำบากเท่าเราแล้ว

สำหรับเจ๊เจ๊คิดว่าถ้าเราท้อแล้วเราไม่สู้

แต่ถ้าเราท้อหรือว่าเราเราท้อแต่เรา สู้ ค่ะ
เราก็ ต้องมีวันที่เราได้มา
ฝากร้านหน่อยค่ะอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมง

จะอยู่ที่ตลาดกินเวลพระรามสอง

นอกนั้นก็ เปิดหมดเลยเปิดบ่ายสองถึงทุ่มหนึ่งหรือว่าหก โมง ค่ะ ค่ะ

ใครหลาย ๆ คนที่ดูเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้มากเลย
เจ๊หนูขายได้ยังเนี่ย

เข้าใจแล้วทำไมเขาขายดี
แม่กินมือแล้วหนูหนูเกรงใจที่ใช้ส้อมเลยอะ